สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันนัทชายกิตโมกค่ะ
คุณผู้ชมคะในฤดูร้อนเนี่ยประเทศไทยของเรามักจะ
เผชิญกับหน้าแรงนะคะเพราะฉะนั้นหลายคนกังวลค่ะว่าจะมีน้ำ
พียงพอต่อการเล่นน้ำสงกรานต์ในปีนี้หรือไม่ค่ะคำตอบ
นะคะเป็นข่าวดีคุณผู้ชมเราพบว่าก่อนถึงสงการเนี่ย
จะมีฝนเพิ่มขึ้นเรื่อยค่ะคุณผู้ชมคะในลักษณะนี้
นะคะสภาพอากาศในประเทศไทยของเรายังคงร้อนอยู่ค่ะ
คุณผู้ชมภาคเหนือเนี่ยมีฝนฟ้าขนองร้อยละ สิบถึงยี่สิบ
ของพื้นที่ค่ะมีลมกระโชกแรงร่วมด้วยในขณะที่ภาค
อีสานนะคะมีฝนฟ้าขนองร้อยละสิบถึงยี่สิบของพื้นที่
เช่นเดียวกันแล้วก็มีลมกระโชกแรงนะคะอุณหภูมิอยู่
ที่ สิบเก้าถึงสามสิบเจ็ด องศาค่ะในขณะที่ภาคกลางและ
ภาคตะวันออกนะคะมีฝนฟ้าขนองร้อยละ สิบถึงยี่สิบ
ของพื้นที่และอาจจะกินระยะเวลาเป็นสัปดาห์คุณผู้ชม
จุดใดที่มีฝนเนี่ยต้องระวังลมกระโชกแรงนะคะอุณหภูมิ
อยู่ราวๆ ยี่สิบสามถึงสามสิบแปด องศาค่ะ คลื่นสูง
สอง เมตร ออกเรือหาปลาได้นะคะในระยะนี้ขณะที่
ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบนะคะถึง
สี่สิบ ของพื้นที่และฝนจะตกลากยาวจนถึงต้นเดือนหน้า
ค่ะอุณหภูมิอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบหก องศาค่ะ
จุดใดมีฝนคลื่นสูงได้สองเมตรนะคะเรือเล็กคน
เดินเรือด้วยความระมัดระวังค่ะปิดท้ายกันที่
กรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะมีสภาพอากาศร้อน
สลับฝนฝนเนี่ยจะตกร้อยละ สิบถึงยี่สิบ ของพื้นที่
นะคะมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันอุณหภูมิเนี่ยอยู่
ที่ราวๆ ยี่สิบสามถึงสามสิบหก องศาค่ะ คุณผู้
ชมคะในระยะนี้เนี่ยเราจะพาคุณผู้ชมไปดูแสงเหนือ
นะคะความสวยงามของแสงเหนือบนน่านฟ้าประเทศสหรัฐ
อเมริกาค่ะคุณผู้ชมต้องไปดูนะคะพลาดไม่ได้
นี่เลยค่ะเป็นลำแสงสีเขียวแบบนี้ปรากฏอยู่บนรัฐวิสคอนซิลประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ
ถึงแม้จะอยู่ในช่วงปลายฤดูหนาวแล้วเนี่ยก็ยังสามารถชมได้อยู่ค่ะ
แสงเหนือหรือว่าแสงออโรราเนี่ยเกิดจากการชนกันระหว่างก๊าซในชั้นบรรยากาศโลก
กับอนุภาคไฟฟ้าที่ถูกปล่อยออกมาจากพลังงานแสงอาทิตย์นะคะ
ก่อให้เกิดเป็นลำแสงสีสันสวยงามบนฟากฟ้าแบบนี้ค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ